สุดสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปปักหมุดสถานที่ท่องเที่ยวกันหน่อย

และล่องเรือดูเขาจูบกัน

เขา จูบ นี่เขา จูบกันอยู่คุณไปดูเขา

อยากไปดูเขาจูบให้เห็นก็ไปดูก่อนนะฮะ
แต่นี่ยังไม่จูบกันคู่นี้ยังคู่นี้ยัง ยังยัง

เอานี่เดี๋ยวจะไปดูเขาจูบกันแล้วเนี่ย

คุณผู้ชมผมบอกเลยสถานที่ที่จะพาไปเที่ยวตรงนี้นะ
คุณผู้ชมดูให้ดีเพราะมันแบบดีมาก

เดี๋ยวจะดูกันอีกสักรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะจองเลยนะคะ
นี่คือท่าเรือชมทุ่งเกาะไผ่แคมปิ้ง
ชื่อยาวนิดนึงแต่ต้องจำให้ได้เพราะเราต้องไปนะคะ
ตั้งอยู่ที่บ้านเกาะไผ่ตำบลไร่ใหม่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ช่วงนี้บรรยากาศคนไปท่องเที่ยวเยอะนะคะ
เพราะว่าทุ่งบัวกำลังบานสะพรั่ง
โอ้โห ร่องไปดูดอกบัวอุ้ย

จากการถ่ายรูปชมความงามของดอกบัวแล้ว
โอ้โห สวยจริงอะอุ้ยสวยจังอะ
นี่ฮะสวยอะนี่สวยสองคนอะ

แล้วก็เวลาถ่ายรูปนะโอ้โหดอกบัวดอกใหญ่มากนะฮะ
แล้วเราจะเห็นทิวเขาอยู่ด้านหลัง
แสงพระอาทิตย์ส่องพึ่งตอมแบบนี้ดีจังเลย
เขาบอกว่าถ้าไปช่วงเย็นจะสวยมาก
และมีเวลาตั้งสองชั่วโมงในการขึ้นเรือนำเที่ยว

ชมบรรยากาศบริเวณนี้เขาเรียกว่าเขาสามร้อยยอดนะนะคะ
คุณผู้ชมจะได้ดูเขาแมว
ซึ่งเป็นเขาที่มีเรื่องราวประวัติอันยาวนาน
และมาแล้วค่ะมาแล้ว

เขาจูบกัน นี่ไงเขาจูบกันไหนล่ะคุณ ใครจูบ นี่ นี่ค่ะเขาเนี่ยเขาสอง
เขาซ้ายเขานี้เขาจูบกัน
เขา ภูเขา ภูเขาจูบกัน หน้าผาจูบกัน
นี่จดจ้องตั้งนานว่าใครจะมาจูบกัน

กัน นอกจากนี้ใครที่มาล่องเรือเที่ยวก็มีการให้บริการ
มื้อเช้าห่อด้วยใบบัว ดูความฟินสิคะ นี่แต่ตรงเนี้ย

เดี๋ยวก็เจอฮะเดี๋ยวก็เจอคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาจัดกันนะฮะ

สวยจริงบอกชื่ออีกครั้งแล้วกันเผื่อใครอยากไปนะคะ
ท่าเรือชมทุ่งเกาะไผ่แคมปิ้ง
อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีริขันธ์ค่ะ